พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีราชศรีมากันหน่อยนะคะ
พาไปดูกู้ภัยจับหัวขโมยได้สี่ตัวค่ะ

มากันเป็นครอบครัวเลยนะคะงูเหลือมค่ะ
หวังจะเข้ามาขโมยเป็ดที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้
สักประมาณสามหมื่นตัวแต่สุดท้ายไม่สามารถขโมยได้
เนื่องจากว่าไปติดตาข่ายที่ชาวบ้านเขาเอ่อ
เอามาล้อมไว้เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
ก็เลยต้องร้อนถึงกู้ภัยนะ
มันติดตะข่ายแบบนี้ค่ะ

สี่ตัวเลขสี่มาเนอะ อ่าเนี่ย

ฉันไม่แน่ใจนี่เป็นตัวพ่อตัวแม่หรือว่าตัวลูกนะ
มันใหญ่พอกันนะ แต่มันใหญ่มาก
อาสาสมัครกู้ภัยฮุกสามหนึ่งค่ะ
ได้รับแจ้งบอกว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่จำนวนสี่ตัว
คาดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูก
ติดตาข่ายอยู่บริเวณคลองน้ำใกล้กับฟาร์มเลี้ยงเป็ด
ในพื้นที่โนนพุษาตำบลกระชอนอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาก็เลยลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือแบบนี้
ทีนี้ไปพบนะพบงูเหลือมขนาดใหญ่สี่ตัวค่ะ
ติดตะข่ายที่กั้นไว้ในคลองน้ำ

กู้ภัยก็เลยตัดสินใจตัดตะข่ายเพื่อนำงูเนี่ยมาใส่ในถุงปุ๋ย แต่งูเหลือมเนี่ยคุณขามันก็ดิ้นน่ะแล้วอย่างที่บอกไปอะค่ะมันดิ้นก็เลยทำให้
จับเนี่ยเป็นไปอย่างทุลักทุเลงูเหลือมนะจังหวะหนึ่งกู้ภัยบอกว่ามันส่งเสียงร้องข่มขู่ด้วยนะ
ต้องใช้เวลาในการจับสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
จึงจะสามารถจับทั้งสี่ตัวใส่ถุงปุ๋ย
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จ
ทีนี้เราก็ไปถามอุ้ยนี่ไงเป็ดที่เลี้ยงไว้นะคะ

สักประมาณสามหมื่นตัวเจ้าของบอกว่าเลี้ยงไว้เยอะ
เจ้าของคือนายตีหงทองอายุห้าสิบสองปี
บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะสำหรับงูเหลือม
ที่จะเข้ามาเป็นหัวขโมยใช้หัวขโมยไงเออ
หัวขโมยมากินเป็ดของเขานะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เกิดขึ้นอยู่เป็นเนืองนิดเป็นประจำ
เพราะฉะนั้นเขาเองก็เลยต้องหาวิธีป้องกัน
โดยการเอาตะข่ายมาดักไว้เป็นแบบนี้
ครั้งนี้ก็เหมือนกันแหละค่ะคาดว่างูเนี่ย
งูเหลือมันคงชักชวนกันมาเป็นครอบครัว
หวังจะมาปาร์ตี้กินเป็ดในฟาร์ม

ประมาณนี้สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะคะ
โดนตาข่ายจับได้นะคะแล้วก็กู้ภัยมาจับอีกทีนะ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จค่ะ อันนี้